ส่วนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ
เมื่อวานนี้อาจจะแพ้ให้กับทีมชาติเวียดนามนะครับ

วันนี้เนี่ยเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับ
ก็จะมีการพูดคุยกับสมคมด้วย
ที่จะวางแผนระยะยาวให้กับทีมชุดนี้ด้วยนะครับ
ก็เมื่อวานนี้ก็ลงเล่นนัดชิงนะครับ
เจอกับเวียดนามที่เจอกันมาในรอบแรก
รอบแรกเราก็แพ้มาแต่ว่านัดนี้เวียดนามก็ย้ำแค้นนะครับ

สกอร์หนึ่งต่อศูนย์ได้ประตูชัยจากตรานเบาตวนช่วงทดเจ็บครึ่งแรกนะครับ

หลังเกมซาวาดอร์กุญซือของทีมก็เปิดเผยว่า

เมื่อวานนี้ก็ได้มีการประชุมกันก่อนเกม
แล้วก็พูดกันว่าใครที่ได้ลงสนามจะต้องทุ่มเทสุดชีวิต
ซึ่งทุกคนเองก็ทำเต็มที่ก็แสดงให้เห็นว่า
ทีมชาติไทยชุดนี้เต็มไปด้วยนักเตะที่มีคุณภาพ
แล้วก็สามารถไปเล่นฟุตบอลเยาวชนโลก

นอกจากนี้ซาบาก็ยังบอกอีกว่า
หลังจากนี้ตนแล้วก็สตาฟทุกคนจะกลับไปประชุมกับสมาคมกีฬาฟุตบอล
เพื่อวางแผนงานในเดือนต่อไปนะครับ
เพราะตนคิดว่าทีมชุดนี้ต้องการโทรนาเมนต์ให้นักเตะมีโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ
ก็จะช่วยทีมได้เยอะมากในแง่ของการพัฒนานักเตะนั่นเองครับ
แม้ว่าจะพลาดท่าที่จะไม่ได้แชมป์นะครับ

แต่ทางธีรศักดิเผื่อพิมายนะครับ

ก็คว้ารางวัลดาวสันโวประจำทวนาเมนต์
หลังที่ยิงไปสามประตูจากสี่เกมที่ลงเล่นนะครับ
ส่วนรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทวนาเมนต์เนี่ย
ตกเป็นของบุญพระจันทร์บุญกองมิดฟิลทีมชาติลาวนะครับ
ขณะที่รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม
ก็เป็นของฮูคิมหุย
ผู้สาประตูของทีมชาติกัมพูชานะครับ
ซึ่งเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับ
ทัพนักเตะทีมชาติไทยแล้วก็สตาร์ฟโค้ดเอง
ที่มีผลตรวจโควิดสิบเก้าเป็นลบนะครับ
เดินทางกลับมาก่อนชุดแรกนะครับ

ส่วนอีกชุดหนึ่งที่มีผลตรวจเป็นลบอยู่นะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก่อนเกม
เราก็มีนักเตะคนสำคัญที่พลาดที่จะเจอกับเวียดนามด้วย ครับ

แล้วก็จะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ